นาฬิกานะคะก็ต้องบอกว่าเป็น สิบแปด ชั่วโมงนะคะที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของทุกฝ่ายที่ มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับ เหตุการณ์เด็กหญิงชาวเมียนมาอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนที่ตกลงไปในท่อบาดาลนะคะ ครับ ฮะ
และสุดท้ายเนี่ยทุกฝ่ายก็สามารถ ผ่านภารกิจนี้ไปได้อย่างลุล่วงด้วยดีนะคะสามารถช่วยเหลือเด็กหญิงที่ตกลงไปขึ้นมาได้สำเร็จ อย่างปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ
สภาพตอนที่อยู่ในในในท่อส่งน้ำเนี่ย โอ้โห ค่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกที่ใช้วิธีในการส่งท่อออกซิเจนลงไป แล้วสุดท้ายใช้วิธีเจาะหลุมอีกหลุมหนึ่งนะคะให้ลึกพอที่จะไปช่วยน้องขึ้นมาได้ในนาทีที่นำตัวน้องขึ้นมา ต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตของทุกคนจริงๆที่ เกี่ยวข้องนะคะเราจะไปดูในช่วงเวลานั้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฮะ ครับครับ
ครับครับขอทางหน่อยขอทางหน่อย ข้างหลังข้างหลังคุณหมอ ครับไม่เกี่ยวถอยเลยไม่เกี่ยวถอยไปเลย ถอยถอยถอยพยาบาลอย่างเดียว บังบังบัง ไว้ โอ้ระวังโอ้ระวัง ระวังคอระวังคอ เข้าไปค่ะ กดรูปหน่อยกดรูปหน่อย
เด็กหญิงตะสาชาวเมียนมาอายุ๑ขวบ๗เดือนนะคะกับ๑๘ชั่วโมงที่อยู่ก้นหลุมนี้คนเดียวนะคะสุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากท่อส่งน้ำบาดานได้สำเร็จค่ะเมื่อตอน๑๐นาฬิกา๔๕นาทีนะคะตกลงไปในท่อส่งน้ำลึก๑๓เมตรนะคะความยาวท่อทั้งหมด๔๔เมตรนะคะโดยทีมกู้ภัยเนี่ยพอนำ
น้องขึ้นมาได้แล้วต้องเร่งนำตัวน้องส่งให้กับทีมแพทย์สนามที่รอรับอยู่บนปากบ่อบาดานเลย
พ่อแม่ญาติเพื่อนแรงงานชาวเมียนมามาเฝ้ารอหลายคนเนี่ย
วินาทีนั้นน้ำตาไหลด้วยความดีใจค่ะ

โดยเฉพาะน้องด้านโน้นนะครับมี ร้องไห้
เพราะว่าภารกิจครั้งนี้สำเร็จด้วยดี
แล้วก็มีพี่น้องแรงงานชาวเมียนมา
ปรบมือให้กับทีมกู้ภัยค่ะคุณผู้ชม
ดูตัวเขาเองก็คือดีใจไม่แพ้กันนะคะ
กับความสำเร็จบางคนเนี่ยน้ำตาไหลออกมาเหมือนกัน

ภารกิจการช่วยเหลือสำเร็จไปได้ด้วยดี
และผู้ประสบเหตุปลอดภัย
นี่คือความสำเร็จนะครับ สิบแปด ชั่วโมงเศษนะครับ ร้องไห้
คือน้ำตาของทีมกู้ภัยที่อยู่กันแต่เมื่อคืนนะครับ
ตอนนี้ทุกคน สามารถช่วยหนูน้อยได้แล้วนะครับ

ทีมกู้ภัยรู้สึกไงครับตอนนี้ช่วยได้

มันสุดน้อง มันสุด พี่ตาพี่
มึงมันสุด มึงมันสุดเว้ย
โน้นนะครับ กู้ภัยต่างๆ พวกเราสุด
อดคอกันนะครับ พวกเราสุดพวกเรา
พวกเราสุดน้องพวกเราสุด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทุกคนต่างอบกอดนะครับดีใจในภารกิจครั้งนี้สำเร็จ
ต้องปรบมือให้กับทีมกู้ภัยทีมนี้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
นี่คือนายสัญญาเพชรเศษค่ะเป็นในอำเภอพบพระนะคะ
ซึ่งก็พูดถึงบ่อบาดานแห่งนี้นะคะบอกว่าเป็นของเอกชน
ที่ว่าจ้างบริษัทมาขุดเจาะจะหาน้ำไปใช้ในการเกษตร
แต่พอขุดไปแล้วเนี่ยไม่เจอน้ำนะก็เลยย้ายเครื่องจักรออกไป
แล้วมันก็อยู่อย่างนี้ค่ะโอ้โหนะคะก็คาดว่าเป็นความบกพร่อง
ที่ไม่ได้ปิดปากหลุมหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยมีขนาดกว้างประมาณสามสิบเซน
ก็เป็นอุทาหรณ์เห็นแล้วนะคะว่ามันสามารถตกลงไปได้เลยนะคะ
เด็กตัวเล็กคนหนึ่งเนี่ยค่ะในอำเภอก็บอกว่าพอเกิดเรื่อง
ก็แจ้งไปทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้เร่งสำรวจบ่อในลักษณะแบบนี้
ตรงนี้มีอีกหรือเปล่านะคะก็ต้องทำให้เรียบร้อย
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองค่ะ
คุณผู้ชมครับข่าวแบบนี้เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว
แต่เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์การก่อสร้างการขุดรูขุดหลุม
ถ้าปล่อยแบบนี้นะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับไปดูตั้งแต่จังหวะแรกเลยนะ
ที่มันเกิดขึ้นเด็กตกลงไปพลวดเนี่ย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างเชิญชมฮะ
นี่เป็นตอนเกิดเหตุใหม่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
ตะโกนร้องเรียกลูกร้องเรียกหลานนะครับ
พ่อแม่ร้องไห้แทบขาดใจแล้วตอนนั้น
ตาสาขวบเจ็ดเดือนตกลงไปในท่อส่งน้ำบาดานครับ
ขนาดกว้างหนึ่งฟุตลึกสี่สิบสี่เมตร
กลางไร่ที่ตะบนคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะลงไปในท่อได้
แต่ได้ยินเสียงเด็กอยู่ลึกนะฮะ
ประเมินดูแล้วส่องกล้องลงไปดูแล้วนะครับ
เด็กอยู่ในระดับความลึกสิบสามเมตรจากปากบ่อคุณผู้ชม
และนี่คือภาพที่กล้องหย่อนกล้องลงไป
เด็กหญิงตะสาตามพ่อแม่มาทำงานในไล่มันสัมปะหลังครับ
ตกลงไปตั้งแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
เบื้องต้นสมาคมกู้ภัยและกู้ชีพนำสายออกซิเจนนะครับ
หย่อนลงไปช่วยเด็กก่อนในห่วงเวลานั้น
การช่วยเหลือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายหน่วยงานมานะครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเอาเด็กขึ้นมาได้ยังไง
ตอนเที่ยงคืนนะครับเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮลสองคันไปขุดขยายพื้นที่ให้มันกว้างก่อน
เพื่อให้เข้าไปได้ถึงจุดที่เด็กค้างอยู่ข้างใน
แต่คุณผู้ชมมันต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ
ไม่ให้ดินมันไหลลงไปทับเด็ก
แต่ในระหว่างนั้นนะครับก็มีการตรวจสอบสัญญาชีพของเด็กอยู่เป็นระยะ
ตีหนึ่งได้ครับทีมงานพบปัญหาไปเจอหินก้อนใหญ่
คุณผู้ชมการเจาะลงไปมันไม่ได้มีแต่ดินเท่านั้นนะ
มันมีชั้นดินชั้นหินชั้นทรายนะครับ
ซึ่งการช่วยเหลือเป็นอุปสรรคมากเนื่องจากจุดที่เด็กตกลงไปมันลึก
ปรับแผนครับใช้แรงงานคนขุดแทนเครื่องจักรแล้ว พอไปถึง
จุดที่คาดว่าเด็กอยู่ความลึกประมาณสิบสามเมตร
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเด็กอยู่ลึกไปอีกประมาณสองเมตร
เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ครับเช่นเดียวกับพ่อกับแม่
คุณผู้ชมฮะเราทำภาพให้ดูว่าการขุดเป็นยังไง
ต้องขุดจากด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อค่อยเข้าไปให้ใกล้ถึงจุดที่เด็กอยู่
สำหรับเจาะพอเจาะลงไปไม่เจอน้ำจะต้องใช้เข็ม
เข็มนะฮะเจาะจากตัวเด็กลงไปเนี่ยถ้าจะหาน้ำบาดาล
ต้องเจาะจากตรงนั้นลงไปอีก

เจ้าหน้าที่ขุดเจาะถึงตัวเด็กได้สำเร็จน้องปลอดภัยครับ
แต่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้หลุมมันค่อนข้างจะลึก
ขาของเด็กเนี่ยอาจจะไปติดอยู่ในหลุมที่เล็กกว่าด้านล่าง
ประเมินแล้วเดี๋ยวเด็กเจ็บนะครับ
เนื่องจากดินทับตัวอยู่ถึงระดับคอ

คุณผู้ชมคิดดูนะแคบก็แคบอึดอัดก็อึดอัด
ค่อยคุยคุยออกทีละนิดทีละนิดทีละนิด
กู้ภัยทำไมเขาถึงระเบิดอารมณ์ดีใจร้องไห้ออกมาขนาดนั้น
กระทั่งสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณผู้ชม
ชั่วโมงของการช่วยชีวิตหนูน้อย
เด็กน้อยชาวเมียนมาขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมครับ
ปฏิหารมีจริงดูวินาทีนี้
โอ้โหน้ำตาแห่งความดีใจจากพ่อจากแม่จากญาติ

โอ้โหแล้วก็นำเด็กส่งโรงพยาบาลพบพระครับ

ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยนะคะก็ตามต่อนะคะ
ไปติดตามอาการของน้องตะสาโมเอนะคะ
หลังจากที่มีการช่วยเหลือขึ้นมาจากท่อบาดานได้นะคะ
ก็น้องเนี่ยตามรายงานเบื้องต้นก็คือปลอดภัยนะคะ
กระดูกอะไรก็แล้วแต่ยังสมบูรณ์นะคะ
กระดูกไม่หักแค่ร่างกายอ่อนเพลียเท่านั้นเองนะคะ
เราไปกันที่โรงพยาบาลพบพระนะคะ
คุณหมอบอกว่าตรวจร่างกายแล้วมีเพียงอาการขาดน้ำและอ่อนเพลียเท่านั้น
เอ็กซเรย์กระดูกกับปอดปกติดีทุกอย่างค่ะ
กระดูกไม่หักแม้แต่ส่วนเดียวแข็งแรงมาก
ก็คาดว่าพอร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จะกลับบ้านได้เร็วนี้ค่ะ
ตอนนี้น้องก็มีอาการขาดน้ำเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าอาการบาดเจ็บอื่นเนี่ย หลังเช็คเรียบร้อยแล้วนี่ไม่มีเลยครับผม
มีบาดแผลอะไรตามร่างกายไหมคะ
บัตรแผลก็แทบไม่มีบัตรแผลตามร่างกายเลยครับ
ตอนนี้ทาง หมอเด็กก็ได้ให้นอน แค่ดูอาการครับ
ไม่พบการหักของกระดูกใดเลยครับ
วันนี้นะคะทางภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดตากกับใน
อำเภอพบพระก็ไปเยี่ยมน้องค่ะ
แล้วก็ไปมอบกำลังใจให้กับพ่อกับแม่ด้วยนะคะ

ซึ่งพ่อกับแม่ของน้องเป็นคนรัฐยะไข่
มาทำงานรับจ้างที่ไทยได้สองปีแล้ว
ทั้งสองคนก็บอกสบายใจแล้วสบายใจมาก
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานเลยที่มาช่วยลูกนะคะ
แล้วลูกปลอดภัยในที่สุดค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณแซคนัทวินค่ะ
วันนี้ก็ไปคุยกับสองท่านนี้ค่ะ
พ่อกับแม่ของน้องตะสาบอกว่า
เนี่ยก็เพิ่งจะไปรับจ้างทำงานตรงนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะ

ฝั่งที่ปลูกมันกับฝั่งที่ไม่ปลูกมัน
เขาก็เห็นว่าตรงที่ปลูกมันสำปะหลัง
มันมีไม้แหลมก็ลูกอย่าไปตรงนั้นไม่ให้ลูกไป
ให้ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งแทนนะคะมันสักสิบเมตรได้
ลูกก็ไปเล่นกันกับเด็กอีกคนนึงเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก็ไม่รู้อะค่ะว่ามันเป็นรูแบบนี้
ไม่รู้ว่ามันเป็นรูขุดเจาะบ่อบาดาน
รู้อีกทีนึงมีคนมาบอกว่าลูกตกลงไปในนั้นแล้ว
ตอนที่ตกลงไปเนี่ยเธอก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็พยายามจะ
คือพยายามจะช่วยลูกเอาเชือกหย่อนลงไป
เพื่อที่จะดึงขึ้นแต่คือมันไม่ได้จริง
สุดความสามารถจริงก็ก้มหน้าลงไปเรียกลูก
บอกลูกสาวพ่อลูกสาวแม่คือได้แต่ร้องเรียกลูก
เด็กก็ร้องแต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
จนกระทั่งสุดท้ายมีคนไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
แล้วทั้งคืนก็แน่นอนค่ะพ่อแม่คนอื่นที่อยู่ตรงนั้น
ทุกคนก็ลุ้นกันไปกับการทำงานของเจ้าหน้าที่

สุดท้ายเนี่ยวินาทีแห่งการรอคอยก็มาถึงนะคะ
น้องก็กลับขึ้นมาพร้อมกับกู้ภัย
แล้วก็กลับสู่อ้อมอกอย่างปลอดภัยนะคะ
คือทั้งสองคนเนี่ยวันนี้ที่ที่คุณแซคไปคุยเนี่ย

แล้วเขาทราบซึ้งมากนะคะที่คนไทยเนี่ย
ดูแล้วก็ช่วยเหลือและติดตามข่าวกันตลอดทั้งคืน
แล้วทั้งสองคนบอกว่าเป็นพระคุณที่มีให้กับครอบครัวของเขา

คือเขาไม่รู้ว่าตัวนี้แถวนี้มันมีรูบอกใช่ไหมคะ
คือเขาคิดว่าฝันนี้มันมีต้นมันสับปะหลัก

คือตอนนี้มันจะมีเหมือนต้นมีต้นไม้ขวดเหมือน
ตัดมาสับลีสัมปะหลังไม่ปลอดภัยกับลูก

แต่ว่าพี่สาวไปโทรมาเรียกแม่ว่า

คนนี้วิ่งกลับมาร้องไห้บอกแม่
ขอบอกว่าขอบคุณหลายที่ที่มาช่วยเหลือเนอะ
ครั้งต่อไปคือไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกรอบหนึ่ง

หมดเคราะห์หมดโศกแล้วก็ ต้องต้องให้กำลังใจเยอะๆนะคะ สุดยอดจริง
น้องก็คงจะเสียขวัญไปพอสมควรเลยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะ

กระดูกกระเดี้ยวไม่หักสักท่อน

แต่ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวนะครับ

หรือจะขุดหลุมอะไรก็ตามแต่ดูข่าวนี้แล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลยครับ